เรื่องราวของนักฟุตบอลสุดฮอตนี่แหละครับ
เขาบอกว่าดังมากในโลกโซเชียลแต่ว่าจะเป็นใครไปติดตามกันครับ
คนนี้แล้วล่ะครับโอ้โหนั่นก็คือนุ่มภาคบุญเกียรติวงศาแจ่มครับ
หรือว่าที่เพื่อนนั้นเรียกว่าตีนะครับ
เป็นผู้รักษาประตูของสโมสรพีทีทีระยองครับ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรื่องที่สาวอยากรู้มากที่สุดว่า
มีแฟนแล้วหรือยังคำตอบก็คือโสดสนิทนะครับ
ส่วนสเปคของเขาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องสูงมาก
เน้นผิวขาวน่ารักครับเขาบอกแบบนั้นเลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็ติดตามเพิ่มเติมต่อได้ในช่วงข่าวเช้า
วันพรุ่งนี้เรื่องราวของเจ้าภาพบุญเกียรติวงศาแจ่มนะครับ